คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ ที่จังหวัดสงขลา คือชาวบ้านเขาไปเจอเด็กถูกแม่ตีในลักษณะเหมือนกับ อืม
บังคับให้ขายถั่ว ขายถั่วต้มอะ อ่าตอนกลางคืน นะครับ แล้วก็ มีการเข้าไปต่อว่าคนที่เป็นแม่ แต่แม่เนี่ยสวนฮะ สวนว่าไงไปดูครับอา ๆ ๆ ค่ะ อืม
โตโตอีกไกล ไม่ต้องร้อง เนี่ยถ้ามัน

เจออะไรบ้างอะ ได้อะ ลงมา ได้ดิ

ได้ลงอย่ายุ่งนะ

ผมว่าคุณผู้ชมพอจะประติดประต่อเรื่องได้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เข้าไปมีปากเสียงกับผู้หญิงที่มากับลูก

คือเด็กเนี่ยถูกบังคับให้ขายถั่วต้ม

แล้วผู้ชายคนนี้เห็นลักษณะคนที่เป็นแม่เนี่ยดูจะเมา

นี่แหละครับก็มีการฉุดกระชากฉุดกระชากกันจนกระทั่ง
ต้องยอมปล่อยเด็กแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเด็กจะเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มไม่น่าละมืดแล้ว
ทุ่มยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อที่จริงซิพี่ทาริน
พี่ทารินวงสมิทกุลอายุสามสิบสองปีที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าเด็กชายคนนี้ถูกผู้หญิงคนนั้นน่ะ
บังคับให้เดินขายถั่วต้มตอนดึกดึก เช่นเดียวกับคืนเกิดเหตุเนี่ย
ในคลิปเขาเห็นเด็กเดินร้องไห้

ตะโกนให้เด็กเดินไปหาแล้วกระชากแขนแล้วตบหน้าเด็กนี่พี่เขาเล่านะ

ชาวบ้านก็เลยฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
และช่วยมาคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กหน่อย

ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้น
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตะบนควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

คุณกิ่งอายุสามสิบสองปีเธอยืนยันว่า

ปรากฏในคลิปใช่ลูกฉัน
มีลูกชายอายุสามขวบสามเดือน
มีน้องสาวอายุหนึ่งขวบสามเดือนอยู่ด้วย
แล้วสามีสามีเพิ่งเสีย

จากอาการเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อปีที่ผ่านมา

ต้องพาลูกออกทำมาหากินแล้วไม่งั้นจะทำยังไงล่ะ

ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะลูกเธองอแง
ลูกเธอบอกแม่หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายชีส

เธอก็ตั้งใจบอกเดี๋ยวหลังขายถั่วต้มเสร็จเนี่ยจะพา
จะพาไปแต่ไปขายถั่วต้มก่อน

ลูกร้องขึ้นมาเธอโมโหก็นะครับก็เรียกลูกกลับมา

แต่พอลูกไม่กลับมามันก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนั่นแหละ

ตรงนี้เราเรายอมรับนะว่าเรา

รับว่าเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเธอสัญญานะ

แล้วยังไงก็แม้ว่าครอบครัวจะเป็นอย่างนี้
เธอจะเลี้ยงลูกด้วยตัวของเธอเองครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมดูคลิปตอนแรกก็ยังถามเลย

แต่ว่าพอเธอบอกแบบนี้เธอสัญญาแบบนี้